พี่คนนั้นถูกลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้เราก็อยากจะไปหาเขา

ย่าเสา ย่าเสา ย่าเตยอะ อ้าว ย่า เสา อ้าว ทำไมอะ อ๋อ ทำไมอะ อะ
ก็ย่าย่าตาบอดใช่ไหมมองไม่เห็นใช่ไหม

ตายแล้วแล้วที่ผ่านมาที่ย่าเกิดเหตุมา ตั้งแต่ปีหก สี่อะเออไม่มารักษา

อาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
นี่มารักษาตาให้ย่าเสาคุณผู้ชมลองดูหน่อย

เห็นเป็นยังไง ค่ะ หรอ

น้ำแข็งเมื่อเช้าเห็นบ่นเรื่อง ตา เรื่องอะไรมา เห็นเลยเห รอ

ไม่ต้องคือน้ำแข็งมีคุณหมอเรื่องตาโดยตรงที่ดูแลอยู่ อ๋ออ้าวโอ

นี่เป็นการรักษาของอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต

พาทีมงานไปรักษาดวงตาให้ย่าสาวอายุหกสิบแปดครับ

น้องเตยคุณผู้ชมจำได้นะ จำได้สิเงินบริจาคห้าล้านเก้าใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องน้ำแข็งนะครับ
คือใช้ฝ่ามือแล้วก็วนตรงตาของของย่าเสา
ทั้งสองข้างที่มองไม่เห็นแล้วก็ใช้มือถูตรงเปลือกตาท่าน
นะครับแล้วมีการเช็คเป็นระยะเห็นไหม

จะตอบไม่เห็นได้ยังไงดูที่แรกเห็นใกล้ๆ
พอเขากลับไปผู้สื่อข่าวถึงกล้าไปไปถาม
ยาเสาเป็นยังไงเมื่อวานเขามารักษาน่ะ
ย่าก็บอกทำเสร็จแล้วก็เออก็รู้สึกสบายตาดีอะนะ
รับว่าตอนทำเสร็จใหม่เห็นนะเห็นรางผ้าสีแดง
เห็นสีบนลอตเตอรี่แต่แต่ต้องดูใกล้นะเอามาใกล้
นะ ส่วน อ่า ส่วนหน้า คนน่ะหน้าคนน่ะหน้าคนก็นะหรือว่าตัวคนเนี่ยเห็นไหม อ๋อ นี่ไงต้องใกล้ๆ แบบนี้อ่า
ไม่เห็นย่าบอกไม่เห็นแต่พอมาวันนี้ก็มองมองไม่เห็นเหมือนเดิมแหละ
นะนักข่าวย่าเสาก็ไม่รู้ว่าจะรักษาได้จริงหรือเปล่า
แต่เมื่อเขามาถึงบ้านใช่ครับคุณย่าตัดสินใจถูกแล้ว
มาถึงบ้านแล้วไม่เรียกร้องค่าใช้จ่ายก็เลยให้เขารักษา
นักข่าวเขาใจดีนะเขาให้ลอตเตอรี่ยาเสาอีกห้าฉบับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาอีกนะ เดี๋ยวจะมาอีกนะ
ย่าน้ำแข็งอยากรู้ว่าเพราะว่าตามข่าวนี้แล้วก็บอกเรื่องว่า
ย่าไปหาหมอที่เป็นคุณหมอแผนปัจจุบัน
หมอเขาเรียกอะไรหมอเฉพาะทางทางด้านตา
นี่น้ำแข็งเป็นห่วงใช่ไหม เขานัดกันแล้ว เออ
ซึ่งย่าสาวบอกไม่ว่าจะมารักษาด้วยวิธีไหน
ขอให้มองเห็นหลานสักครั้งก็ดีใจแล้วอยากจะเห็นหน้าหลานชัด